คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นความสูญเสียอนาคตของชาติ
น้องคนนี้นะเป็นเด็กเรียนดีเรียนเก่ง
ชอบคิดค้นประดิษฐ์สิ่งของต่างน้องเขาเรียนปวชปีสามค่ะ
แล้วเขาก็เอาสิ่งประดิษฐ์ที่เขาคิดค้นใหม่
มันเป็นเครื่องเก็บขยะทางน้ำแบบวิทยุบังคับไร้คนขับ
เอาไปทดสอบในน้ำแล้วปรากฏว่าเครื่องมันขัดคล่อง
แล้วพอเขาลงไปที่จะไปเอามานะคุณ
เป็นตะคริวจมน้ำเสียชีวิต
แม่รู้นี่ใจจะสลายเลยนะคะเดี๋ยวไปดูวินาทีนี้กันหน่อยค่ะ
ไม่เกี่ยวข้องด้านนอกไว้ก่อน นี่แหละค่ะคุณแม่สุพินบินรำวัยสี่สิบสี่ปี
เป็นคุณแม่ของผู้ตายร้องไห้แบบใจจะขาดเลยนะคะ
หลังจากที่เจ้าหน้าที่นำร่างของนายอดิเชษมุกอิ่มอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งเรียนอยู่ชั้นปวชปีสามวิทยาลัยอาชีวศึกษาเทคโนโลยีฐานวิทยาศาสตร์ชลบุรี
ซึ่งน้องเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตนะคะเจ้าหน้าที่ก็นำร่างขึ้นมาบนฝั่ง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สระน้ำข้างอบตบ้านเก่าหมู่สามตำบลบ้านเก่า
อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีค่ะคุณผู้ชม
ก่อนที่จะเกิดเหตุน้องคนนี้พร้อมกับเพื่อนรวมทั้งหมดแปดคน

เป็นทีมของเขาที่ประดิษฐ์เครื่องนี้เพราะว่าเครื่องนี้จะต้องส่งอาจารย์นะครับ
ค่ะมันเป็นเครื่องเก็บขยะทางน้ำแบบบังคับวิทยุไร้คนขับ
ก็เลยอยากเอาไปทดสอบว่ามันจะทดสอบมันใช้งานได้ดีไหม
ลองเก็บขยะในน้ำดูแต่เครื่องนี้มันเชื่อมต่อสัญญาณไวไฟนะคะ
พอบังคับเครื่องไปประมาณพอเครื่องมันห่างฝั่งไปประมาณสักร้อยเมตร
เครื่องมันหลุดจากสัญญาณไวไฟมันก็เลยไม่สามารถที่จะบังคับต่อ
ทำยังไงมันอยู่กลางน้ำแบบนั้นจะเอากลับเข้าฝั่งก็ไม่ได้
เพื่อนบอกว่าเอางี้ละกันเดี๋ยวรอให้ลมมันพัด
แล้วให้เครื่องนี้มันกลับเข้ามาที่ฝั่งเองละกัน
แล้วก็เพื่อนก็บอกอาจารย์เหมือนกันอาจารย์บอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวให้เพื่อนกลับไปเอาเชือกที่เทคโนโลยีหน่อยนะครับ
ที่วิทยาลัยหน่อยแล้วก็เอาเชือกมาคล้องเพื่อจะดึงเครื่องกลับมา
แต่ปรากฏว่าน้องคนนี้ก็ใจร้อนแหละครับลงไปในน้ำว่ายน้ำไปเพื่อจะเอาเครื่อง
แต่ว่าระหว่างทางเกิดเป็นตะคริวเพื่อนก็พยายามกระโดดน้ำลงไปช่วยเหมือนกันนะ
แต่เพื่อนก็ไหว้ไปไม่ถึงตัวน้องเหมือนกันเพราะว่ามันไกลเป็นร้อยเมตรนะครับ
เพื่อนไหว้ไปไม่ถึงปรากฏเพื่อนก็ต้องไหว้กลับขึ้นฝั่ง
แล้วเพื่อนก็เห็นน้องตะเกียกตะกายแล้วก็จมน้ำต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
ค่ะ ซึ่งทางด้านอาจารย์เกตนรงค์ค้ำชู เป็นอาจารย์แผนกอิเล็กทรอนิกส์นะคะ
ก็บอกว่าน้องผู้ตายเป็นเด็กเรียนดีเลยล่ะค่ะ
ชอบคิดค้นพวกทำสิ่งประดิษฐ์ใหม่เอามาเสนอให้กับอาจารย์เสมอเลย
แล้วก็จะสร้างงานประดิษฐ์มาที่ผ่านมาเนี่ยเคยสร้างงานประดิษฐ์มาแล้วหลายอย่างด้วยนะคะ
แต่ก็เนี่ยมาเกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นซะก่อน ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องด้วยนะคะครับ